ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะครับ
คดีที่มีชาวบ้านไปเจอศพผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
คาดว่าจะเป็นชาวจีนอายุก็ไม่น่าจะเกินสามสิบนะครับ
สภาพศพสวมเสื้อลายทหารกางเกงขาสั้นสีดำ
ศพอยู่ในสภาพงอตัวนะครับที่ศีรษะถูกพันด้วยผ้าเทปสีเหลือง
แล้วก็ปิดตาไว้ด้วยนะครับถูกคลุมด้วยถุงขยะสีดำอีกชั้นหนึ่ง
ข้อมือข้อเท้าถูกรัดด้วยสายรัดเคเบิ้ลไทยเนี่ยเทปสีเหลืองเนี่ยฮะ
พันตาพันหน้ารอบศีรษะอย่างนี้เลยนะครับ
ไม่มีร่องรอยบาดแผลตามร่างกายอย่างอื่นนะครับคาดว่าเสียชีวิตจากการถูกเชือกรัดคอ
แล้วถูกผ้าเทปปิดตาปิดจมูกจนขาดอากาศหายใจเสียชีวิตมาแล้วต้องไม่ต่ำกว่า สองสาม วัน
ศพลอยไปอยู่ที่ชายหาดบางพระที่ศรีรชาชนบุรีแล้วก็นี่ฮะ
มีร่องรอยของการศักยันต์อยู่ด้วยนะครับอ่าพบศพเมื่อวานนี้นะฮะ
สิบมกราคม วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตามคดีนี้นะครับ
เราก็ไปแกะรอยจากชายหาดบางพระก่อนเลยนะครับไปคุยกับชาวประมงที่พบศพนะ
ตอนที่เจอศพเนี่ยเขาบอกว่าศพถูกยัดใส่กระเป๋านะฮะชาวประมงคนนี้นะฮะ
นายพิรุณโอชกะนะครับ เขาบอกว่าตอนที่ไปเห็นเนี่ยคือเห็นกระเป๋าเดินทางแบบถือใบใหญ่สี่เหลี่ยม
ลอยมาที่ทะเลนะครับแล้วก็พบศพผู้หญิง อยู่ในกระเป๋าร่างกายแบบอืดพอง
คือตอนนั้นน่ะศพมันทะลุกระเป๋ามาแล้ว เพราะมันอืดมันพองหมดแล้วนะ
เกินกว่ากระเป๋าที่ยัดเนี่ยจะยัดอยู่นะครับเข้าไปดูใกล้ใกล้นะครับอ่า
ก็พบว่าทั้งศีรษะแล้วก็ขามีรอยฟกช้ำสภาพศพคือสวมเสื้อลายทหาร
กางเกงขาสั้นสีดำงอตัวอย่างที่บอกมีการพันผ้าเทป
มีการรัดข้อมือข้อเท้านะครับ คลุมศีรษะด้วยถุงขยะสีดำอีกชั้นหนึ่งนะครับ
อ่าทั้งศพเลยนะฮะแล้วก็มีรอยสักยันต์แบบยันห้าแถว
อยู่ที่หัวไหล่ด้านขวานี่ฮะยันห้าแถวเราก็รู้จักอยู่แล้ว อืม
แต่ว่าตรงต้นขาเนี่ยมีศักยันต์ด้วยเราก็ตรวจสอบแล้วนะครับค่ะ
ท่านผู้ชมครับแบบข้างล่างเนี่ยนะฮะอยู่ที่ต้นขาของศพเนี่ยนะครับ
เป็นยันที่เขาเรียกว่ายันณยันทจักรนะฮะ
เป็นยันแบบไทยทั้งสองลายก็เน้นเมตตามหานิยมทั้งสองลายนะครับ
นายพิรุณบอกว่าในพื้นที่ชายหาดบางพระมักจะเกิดพายุพัดเข้าออกอยู่สองแบบ
ถ้าเขาจะดูจากลมพายุแล้วก็ศพลอยมาเนี่ยนะ มีแบบลมตะโก้
ตะโก้เนี่ยจะมาจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือมาทางตะวันออกเฉียงใต้
จะเป็นจากการพัดแบบเข้าฝั่ง จากฝั่งชายหาดบางแสนมาทางบางพระได้
อีกลมหนึ่งคือลมตะเพาะนะฮะ ลมตะเพาะเนี่ยจะพัดมาจากทางฝั่งเกาะศรีชัง
เมื่อวันอาทิตย์มีพายุลมตะโก้ เข้าจากบางแสนมาบางพระนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยคาดว่าศพนี้ที่ถูกยัดกระเป๋าเนี่ย
ต้องลอยมาจากหาดบางแสนแล้วมาติดแนวกั้นคลื่นแถวแถวหาดบางพระ
กระเป๋าเดินทางแบบพวกเป๋าเป้อย่างเงี้ยไม่ใช่เป้อย่างเงี้ยเป็นเป๋าใหญ่ๆนะ
ขดอยู่นะแบบว่าขดขดแล้วก็เห็นแต่หลังโผล่มางั้น
ตอนตำรวจไปเปิดก็ มัดมือมัดเท้าอยู่
มีรอยแผล รอยช้ำรอย ที่ขาแล้วก็แถว หัวแถวอะไรปกติ

มันจะเลยไปแถวอื่นแถวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอ่าวมันเข้ามาไม่ได้หรอก ไม่ได้อ่าวใหญ่ด้วยนะ ใช่ ลมก็เป็นลมตาเนี่ยไม่น่าจะ ถ้าเป็นแบบลมตานู้นก็มันจะเข้าตามนี้ไม่น่าเข้าเข้างูเข้ายาก มันไม่น่ามาจากมาไกล หรอจากจากชาวประมง
ที่ดูกระแสน้ำใช่ไหมครับ อืม ไม่น่ามาไกล ถ้าถ้ามาไกล
ไม่เข้าบางพระแน่เพราะเช้ามืดไปหัวเขาต้องลอยออก
ไอ้จองแล้วน้ำมันเต็มช่วงเช้า
แล้วมันมาเช้ามันมาขึ้นฝั่งสูงอะ
เราถึงมองว่ามันไม่น่ามาไกลศพ

ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
โดยเฉพาะสืบจากรอยสักยันต์สองจุดในศพที่พบนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบหาสำนักศักยันต์ในพื้นที่
ว่าแถวนี้จะมีพื้นที่ที่รับศักยันต์ตรงไหนไหม

หลักฐานที่เจอในกระเป๋าบรรจุศพก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ

เจ้าหน้าที่ได้พิมพ์ลายนิ้วมือนิ้วเท้าของศพไว้แล้วนะครับ
จะส่งไปตรวจกับทางตม.

เพราะว่าคาดว่าจะเป็นชาวจีนนะ
สันนิษฐานว่าน่าจะถูกแก๊งมาเฟียที่มีอิทธิพล

ยัดกระเป๋าเอาไว้แล้วก็ปล่อยลอยทะเลมานะฮะ
ก็ต้องแกะรอยจากเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าที่ใส่อะไรพวกนี้ด้วย